กรณีที่คุณป้าเอาหมวกกันน็อกไปฟาดหญิงสาวคนหนึ่ง
เพราะบอกว่าหญิงสาวคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะตามมาทำร้าย

ท้ายที่สุดแล้วคุณป้าก็เคยประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบปีก่อน

แต่จบลงคือยอมความกันได้นะคะ
ตำรวจภูทรแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เชิญตัวคุณป้าคนนี้คือนางสาวจิรพัฒน์

แล้วก็คู่กรณีคือนางสาวกมลวันพงศนออายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ทีนี้มีหลานสาวของคุณป้า
คือนางสาวสิริศรีประเสริฐมาร่วมในการเจรจาด้วย
ทีนี้คุณตำรวจก็เลยแยกคุณป้า

แล้วก็ให้คนเจ็บคือนางสาวกมลวัน
กับหลานของคุณป้าอยู่อีกห้องนึง
หลานของคุณป้าก็โอ้โหพูดแบบร้องไห้ด้วย
ยกมือไหว้ขอโทษคู่กรณีด้วย

หลานก็เล่าให้ฟังไงบอกว่าสิบปีก่อนป้าประสบอุบัติเหตุ
คือตอนนั้นป้าประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์
แล้วเพื่อนคุณป้าเสียชีวิตแต่ว่าคุณป้ารอดมาได้

เพราะว่าสมองป้าได้รับการกระทบกระเทือน
คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณป้าเนี่ยนะเสียชีวิตไปหมดแล้ว
แล้วป้าก็เลยมาอยู่ที่สันทรายคนเดียว

หลานเพิ่งมารู้เหมือนกันว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้ทางด้านนางสาวกมลวันฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะคะ

ประสานให้ญาติพาคุณป้าไปรักษา
ที่โรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต
แล้วก็ญาติของคุณป้าก็จ่ายเงินค่าทำขวัญ

ทีนี้คู่กรณีก็ยอมความกันได้
เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวไปนะคะ